ที่เรื่องตลกกันบ้างตลกเนี่ยไม่ได้ตลกตลอดเวลานะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้หลายคนทราบกันดีว่ามีปัญหาเรื่องลูกสาวก็คือน้องแตงกวา
เขาเจอมรสุมข่าวฉาแบบถาโถมเข้ามาเยอะแยะมากมาย
คือน้องแตงกว่าเธอก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยใช่ไหมคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยป่านดเขาก็เผยกับบันเทิงไทยรัฐของเราว่าตอนนี้
เหมือนได้ลูกสาวคนเดิมกลับมาเลย
คืออาการโรคซึมเศร้าของน้องแตงกวาดีขึ้นมาก
จากที่น้องเนี่ยบอกว่าจะหนีไปเรียนเมืองนอกแล้วไม่อยากอยู่เมืองไทยแล้ว
ตอนนี้ป่าบอกว่าชะลอโครงการไปเรียนเมืองนอกไว้ก่อนเลยนะ

ส่วนแง่คิดในการใช้ชีวิตนะคะ
ป่าโน้ตเขามีการใช้ชีวิตที่ดีมากก็คือเขาบอกว่า
เราเป็นดาราเป็นคนของสังคมของประชาชน
อะไรสุ่มเสี่ยงที่จะส่งเสียชื่อเสียงอะไรต่างเนี่ย
ป่าจะไม่ทำเด็ดขาดโดยเฉพาะเรื่องสำคัญก็คือ
เมาไม่ขับแน่นอน

ไม่ได้ห่วงห่วงครับให้เขาเรียนภาษาเยอะก่อน
ตอนนี้เขาจิตใจเขาดีขึ้นมากเราดีใจ
บังเอิญผมเป็นคนที่ขับรถเอง

ถ้าเกิดเราไปเจอด่านแล้วเราโดนเป่าเนี่ย
พอเราผิดกฎหมายปุ๊บเราโดนจับเนี่ย
เราจะไปออกรายการทีวีจะไปสอนชาวบ้านเขาได้ยังไง
ผมว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด

เพราะว่าป่าอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานมาก

เป็นข่าวที่เสื่อมเสียอะไรต่างออกมาเลย
เพราะฉะนั้นแล้วการปฏิบัติตัวที่จะอยู่ในวงการบันเทิงได้
ต้องเอาบุคคลรุ่นใหญ่เป็นแบบอย่าง

ที่ทุกคนเอาไปปรับใช้ได้เลย